ผู้โดยสารเขาไปรอขึ้นรถตู้อยู่ริมถนน
จู่ผู้หญิงคนหนึ่งปรีเข้าไปกระชากตัวผู้หญิงที่นั่งข้างคนขับออกมา

เป็นอะไรทำไมต้องมาตบกัน

ผู้หญิงเสื้อฟ้าบุกไปตบขออีกทีขออีกที

ตู้เป็นรถร่วมของบขศนะ
นี่นี่มีผู้ชายคนหนึ่งไปยืนคุมเชิงอยู่
ผู้หญิงเสื้อฟ้าไปตบผู้หญิงที่นั่งข้างคนขับก่อน

ลากลงมาจากรถจิกผมมาตบต่อ

นี่ อ้าวมาช่วยกัน

ผู้โดยสารยืนงงกันอยู่ สามสี่ คนเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น

ที่เป็นผู้เสียหายคือคนขับพยายามลงไปช่วยไง

นี่คือท่ารถตู้หนองแคร์สละบุรีนะครับ
มีทั้งคลิปมีทั้งกล้องวงจรปิด

ผู้หญิงร่างทวมเสื้อฟ้าบุกเข้าไป

สุดท้ายผู้โดยสารตกใจผู้โดยสารขอหนีก่อน
เพราะไม่รู้เขาทำอะไรกันมาตีมาตบกันทำไม
เดี๋ยวจะมายิงเดี๋ยวมีคนโดนลูกหลงกันเข้าไปใหญ่

เมื่อกี้มีสามีของผู้หญิงที่โดนตบ
พยายามจะเข้าไปช่วยแต่ผู้ชายคนหนึ่งที่มาด้วยกันเนี่ย

นะฮะระหว่างที่ทั้งสองฝ่ายตบตีกันอยู่
มีผู้ชายคนหนึ่งมายืนคุมเชิง
แล้วควักอาวุธคล้ายปืนออกมาจากกระเป๋า
แล้วพูดขึ้นมาคนนี้พูดว่า

เดี๋ยวล่อแม่งเลยพูดอย่างนี้

เหมือนแบบจะควักปืนออกมาแล้วอะนะ
เขาก็หนีหายกันไปนะฮะ

ก็เลยเอาคลิปนี้ไปร้องเรียนเพจสายใหม่ต้องรอด
บอกว่าถูกมาเฟียมรถตู้ทำร้ายร่างกายโดยที่ไม่ทราบสาเหตุ
แล้วก็ไปแจ้งความแล้วที่สพนแคร์
ล่าสุดตำรวจสภหนังแคมเรียกตัวผู้หญิงผู้ชายในภาพ
ผู้ชายคือนายสุภโชคผู้หญิงคือนางรัชนี

แจ้งข้อหาใช้กำลังประทุษร้าย
ซึ่งผู้ก่อเหตุขอแจ้งความกลับ
แจ้งความกับคนขับรถตู้ว่าฉันก็โดนเขาทำร้ายเหมือนกัน

คุณเป็นมาเฟียรถตู้หรือเปล่านะครับ
คือเขาอ้างว่าขณะที่เกิดเหตุเนี่ย

เพราะว่าทางด้านของ

พยายามจะเอาไข่ควงมาแทงเขา

เพราะว่าเขาก็โดนทำร้ายเหมือนกัน

ระหว่างผู้หญิงกับผู้หญิงที่มาตบกันเนี่ย
เพราะมีการด่าทอกันในโซเชียล

หมายถึงผู้หญิงที่ตบกับผู้หญิงที่โดนตบ
เขามีการโพสต์ด่าในโซเชียล

แย่งลูกค้าไม่ใช่นะ ค่ะ ไม่ได้เกี่ยวไม่ได้เกี่ยวเขาว่าอย่างนั้นนะ นะฮะ

มาเจอกันแหมโพสต์ด่าใช่ไหม

ขอเคลียร์กันแต่ถูกอีกฝ่ายนึงด่าก่อน
หมายถึงว่าผู้หญิงเสื้อฟ้าเขาขอเคลียร์กับผู้หญิงเสื้อดำ
เขาอ้างว่าคนเสื้อดำด่าเขาก่อน

เหมือนตั้งใจถ่ายคลิปเขา

ตั้งใจจะให้เป็นหลักฐานในการเอาผิดเขาหรือเปล่า

ว่าเขาก่อเหตุจริงและพร้อมที่จะรับโทษตามกฎหมาย

ขณะที่คุณปฏิบัติหน้าที่คือ

แล้วก็จะเรียกไปสอบปากคำเพิ่มเติม
ถ้าเป็นการทะเลาะเพราะแย่งผู้โดยสาร
เดี๋ยวจะดำเนินการตามกระบวนการต่อไป

ก็เช่นปรับหรือว่าถ้าเกิดว่าโทษสูงสุดก็คือยกเลิกสัญญาไม่ให้ขับเลย
ต้องสอบสวนนะเนาะ เออจะไปทำ